คะก่อนหน้านี้นะคะมีกระแสข่าวดาราหลายๆคนย้ายค่ายย้ายสังกัดหลังจากที่ผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระหรือว่าหมดสัญญากับต้นสังกัดเดิมนะคะ
ซึ่งก็รวมไปถึงนักร้องสาวเจ้าของฉายาสั้นเสมอหูนะคะอย่างสาวใบเตยสุธีวันด้วย
ใช่แล้วเพราะว่ามีกระแสข่าวลือออกมาหลายละรอกเลยนะคะว่าเธอนั้นกำลังลังเลว่าจะต่อสัญญาดีหรือเปล่า
แต่ว่าล่าสุดค่ะเธอก็ได้จรดปากกาเซ็นสัญญากับต้นสังกัดเดิมเป็นเวลา ห้า ปี
พร้อมกับเตรียมที่จะปล่อยผลงานเพลงใหม่ออกมาให้แฟนได้ติดตามกันในเดือนเมษายนค่ะ
สร้างกระแสให้แฟนๆได้ลุ้นกันอยู่ไม่น้อยเลยนะคะสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวเจ้าของฉายาสั้นเสมอหูอย่างใบเตยสุธีวันที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเจ้าตัวลังเลกับการตัดสินใจต่อสัญญาการเป็นนักร้องให้กับค่ายต้นสังกัด
ล่าสุดก็ออกมายืนยันแล้วว่าได้ข้อสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยการตกลงต่อสัญญาเป็นเวลา ห้า ปี โดยมีการเข้าไปพูดคุยกับผู้ใหญ่ถึงรูปแบบของผลงานชิ้นต่อๆไปและยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากัน ส่วนเหตุผลที่ตัดสินใจต่อสัญญานั้นก็เป็นเพราะว่าคิดว่าตัวเองเติบโตมาจากสายนักร้อง
และถ้าจะให้ลบคำว่าใบเตยอาสยามก็คงจะเป็นไปได้ยากค่ะ ตัดสินใจกับทั้งทางครอบครัวแล้วก็ผู้ใหญ่หลาย ๆ ฝ่ายค่ะ แล้วก็ แล้วก็ก็มาไตร่ตรองดูแล้ว
แล้วก็ได้เรียกเข้าไปคุยอีกครั้ง
กับทางผู้บริหารค่ายค่ะ

ใบเตยก็อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เริ่ม
เราเรามีชื่อที่เป็นโลโก้อยู่แล้ว

ใบเตยก็ ก็ไม่รู้ว่าจะจะ
เขาเรียกว่าลบชื่อตรงนี้ออกไปยังไง
ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นการลังเลมากกว่าค่ะ
มันเป็นแบบช่วงที่เรา กำลัง
เขาเรียกว่าคิดเยอะมาก

เพราะมันคืออนาคตหลายอย่าง

มันก็มีไม่กี่ค่ายในประเทศไทย
แล้วค่ายของเราก็เป็นค่ายที่ยิ่งใหญ่พอสมควร

มันก็เหมือนเป็นกำไรของชีวิตอะไรอย่างนี้

น่าจะไม่เกินสงกรานนะคะ
ใครที่เป็นแฟนของสาวใบเตยนะคะ
ก็รอติดตามผลงานเพลงใหม่ของเธอได้เลย